ปนงงด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ถือมีดไปฟันสังกษี

ฟังเหตุผลเขาแล้วขมวดคิ้ว ครับ
แบบนั้นจริงเหรออันนี้คือตอนที่ตำรวจนะ

สพเมืองอุดรธานีก็ต้องรีบไปค่ะ
คุมตัวชายวัยรุ่นคนหนึ่ง

โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดร
เพราะว่าผู้ชายคนนี้
เขาเอามีด ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมนี่แหละเขาเอามีดพระไปฟันสังกะสีตรงที่มันปิดช่องกำแพงร้านคาราโอเกะร้างอะ ได้ยินสิ
ตำรวจไปถึงเห็นเลยว่ากำลังก่อเหตุดูโอ้โหสังกษีบุบแบบนี้
ตำรวจก็เลยบอกว่าอ้าวพ่อนุ่มวางมีดวางมีด
ซึ่ง เยาวชนวัยสิบเจ็ดคนนี้เขายอมสยบนะ
เหตุการณ์น่ะมันเกิดขึ้นในซอยช่างอาจชุมชนหนองเกตที่เทศบาลเมืองอุดรค่ะ ก็นั่นน่ะสิเราเรียกว่านายเอละกันนายเอ แล้วไปฟันทำไมฮะ
เขาอยู่ห้องเช่าอยู่ติดกับที่เกิดเหตุเลย
แล้วพอตำรวจไปตรวจในห้องเช่า

กระบอกใส่น้ำกระท่อมเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง

แล้วเขาก็บอกว่าที่เขาต้องมาฟันสังกษีแบบนี้

อยากให้ฟังเสียงเขาก่อนเขาโมโหอะไรคะ
เขาไม่ได้ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ เพื่อนผมก็ได้ยิน ไม่ได้หลับไม่นอนทำไม เพราะพี่นอนแบบ
ผมได้กลิ่นแบบของพันนี่แหละครับแบบฟุ้งๆไหมมันกระจาย
มันแบบมาเลยยาบ้าสองพันเม็ดเนาะ เราได้เราได้สูบยาบ้าไหม
ผมไม่ได้สูบครับผมไม่ได้เลิกเรียนทำครับ

แต่ผมได้กลิ่นยาบ้าฟุ้งไปหมดเลย

ผมอยู่ตรงนี้กับพ่อผมกับน้องผม

เฮ้ยเหรอแล้ว

คุณผู้ชมพอฟังผู้ชายคนนี้แล้ว

แล้วตอนนั้นตอนที่มานั่งเล่นที่บ้าน

แล้วก็ได้ยินเสียงฟันสังกษีอยู่นะ

เห็นว่าเอไปฟันสังกษี

บอกให้คนที่อยู่ข้างในนั้นออกมา

เพราะว่ามีอาวุธมีมีดพระอยู่

สงบสติอารมณ์ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีก่อน

ตรวจซิหาสารเสพติดซิ
แล้วถ้าเกิดเจ้าของห้องที่เขาเสียหาย

อาการที่บอกว่าได้กลิ่นยาบ้าสองพันเมตร

หรืออย่างไรนะคะ ครับ